คดีหญิงชาวพม่าถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมที่จังหวัดกาญจนบุรี
ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายนะครับ
โดยสามีกับลูกของผู้ตายบอกว่าคนร้ายนั้นคงต้องการชิงทรัพย์
แต่ว่าก็ไม่น่าทำอย่างโหดเยี่ยมถึงขนาดฆ่ากันตายแบบนี้

คดีฆาตกรรมนางนกหญิงชาวพม่าอายุ สี่สิบสาม ปีอย่างโหดเหี้ยม
กลางป่าละเมาะพื้นที่บ้านใจทองหมู่หก
อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเศร้าใจให้แก่สามี
ลูกสาวและญาติของผู้เสียชีวิต
เพราะคนร้ายลงมือหวังชิงทรัพย์
แล้วใช้ของมีคมฟันเข้าที่ใบหน้า
และตามร่างกายจนเสียชีวิต
จากนั้นนำจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตไปทิ้งอีกจุด
ห่างจากจุดพบศพหนึ่งกิโลเมตร

ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดกาญจนบุรี

ยังคงสืบสวนสอบสวนในทุกประเด็น
ทั้งเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
เรื่องชิงทรัพย์โดยชุดสืบสวน
ได้กระจายกำลังลงพื้นที่ตามจุดที่ต้องสงสัย
นายนรงปานเจริญสามีนางนกเล่าว่า

ภรรยาไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน

โทรศัพท์เรียกภรรยามากินข้าว

เมื่อโทรไปตามเพื่อนของภรรยาก็ไม่มีใครทราบ
บอกเพียงว่าภรรยาออกไปนานแล้ว
เมื่อผิดสังเกตจึงชวนกันออกตามหา
ด้านชาวบ้านบอกว่าช่วงแปดนาฬิกา
เห็นภรรยาขี่จักรยานยนต์กลับไปทางที่จะเข้าบ้านแล้ว
มุ่งมาค้นหาตามเส้นทางที่เข้าบ้าน
ซึ่งเป็นทางลูกรังล้อมด้วยไร่มันสำปะหลังและป่าละเมาะ
ระหว่างค้นหาได้โทรศัพท์หาเรื่อย
จึงได้ยินเสียงโทรศัพท์ของภรรยาดังขึ้น
ที่จุดริมถนนในป่าละเมาะก่อนถึงบ้านประมาณแปดร้อยเมตร
พบศพนางนกอยู่ป่าละเมาะข้างทาง
ถูกฟันด้วยของมีคมที่บริเวณใบหน้าแขนและขา
คาดว่าคนร้ายน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์
เพราะเงินสดในกระเป๋าภรรยาหายไปบางส่วน
คนร้ายอาจซุ่มอยู่ข้างทาง
แล้วภรรยาต่อสู้จึงถูกทำร้ายจนเสียชีวิต

ไม่ถึงสองวินาทีสามวินาทีก็ดับ
พอดับแล้วก็สามารถที่จะกดได้อีกเพราะ

ไปดูแฟนแฟนผมแน่ชัดว่าตายแล้ว

ที่มาลงไม้ลงมือคือว่า

คิดต่อสู้ด้วยครับ แต่ว่าทำไมเขาถึงเอาทรัพย์สินไปไม่หมดอะคะ ผม

กลัวคนอื่นเห็นเพราะมันเป็นทางถนน

ด้านนางสาวสิริพรปานเจริญอายุสิบเจ็ดปีลูกสาวผู้เสียชีวิตกล่าวว่า
ตอนเช้าแม่ไปส่งเธอที่โรงเรียนแล้วแม่ก็ไปตลาดนัด
ยืนยันแม่ไม่เคยมีเรื่องกับใคร
และมองว่าคนร้ายลงมืออย่างโหดเยี่ยมเกินไป
คือแม่ก็ไม่ได้มีเรื่องกับใครไม่ ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยค่ะ
ทำไมต้องมาทำแม่หนูอย่างนี้ก็โกรธนะคะ

คดีนี้ชาวบ้านไซทองต่างยังคงหวาดภาวะ
เนื่องจากตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
ส่วนตำรวจชุดสืบสวนเร่งติดตามคนร้าย
แต่จุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่เปลี่ยวห่างไกลผู้คน
ตลอดเส้นทางล้อมรอบไปด้วยป่าและไร่มันสัมปะหลัง

ขณะนี้รอผลพิสูจน์รอยเลือดที่ติดอยู่เท้าของผู้ต้องสงสัยรายหนึ่ง
ขณะเดียวกันก็ไม่ทิ้งประเด็นความขัดแย้งส่วนตัวและบุคคลใกล้ชิด